พาคุณผู้ชมมาตรวจสอบเหตุเพลิงไหม้นะคะ
คอนโดเป็นลักษณะของห้องชุดของโครงการเคหะแห่งชาติหนองจบกที่

ไฟไหม้ทั้งห้องเลยนะคะเข้าไปตรวจสอบแล้วก็ไปสอบถามเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านบอกว่าก่อนหน้านี้ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันอยู่ในห้องนี่แหละ
และได้ยินเสียงข่มขู่ด้วยว่าขออภัยนะคะถ้ามึงไปแจ้งความตำรวจว่ากูตีหัวมึง

เออแล้วสุดท้าย เผาจริงๆค่ะ
ก็เผาจริงจริงนะคะเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาที่ห้องชุดใน
ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้
ห้องข้างตัวเองเนี่ยรีบเข้าไปเลยนะคะ

ระงับเหตุห้องแปดเก้าห้าชั้นสองอาคารชุด
พอไปถึงเพลิงกำลังลุกไหม้เลยค่ะ
ตัดถ่างงัดห้องที่เกิดเหตุเข้าไปดู
ก่อนจะเอาถังดับเพลิงเข้าไปฉีดดับไฟที่กำลังลุกไหม้อยู่ในห้อง
ควันไฟจำนวนมากและใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีนะคะ
ควบคุมเพลิงเอาไว้ได้และก็เพลิงบางส่วนมันลุกลามไปที่ห้องข้างเคียงด้วย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องตามไปจัดการ
หลังจากนั้นตำรวจพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไปตรวจสอบที่ห้องต้นเพลิง
ซึ่งจุดเกิดเหตุอยู่ในห้องนอน
มีทรัพย์สินได้รับความเสียหายเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่เสียหาย
นอกจากนี้นอกห้องก็ได้รับความเสียหายด้วย
ตรวจสอบสอบถามเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลโครงการเปิดเผยว่าก่อนเกิดเหตุหนึ่งวัน
เช่าห้องนี้แล้วก็มีการดื่มฉลองเทศกาลปีใหม่กัน
ภรรยาได้รับบาดเจ็บศีรษะแตกเย็บไปสามเข็มค่ะ
ไปรักษาตัวเรียบร้อยแล้วนะแต่ คนข้างห้องเนี่ย
เขาบอกว่าช่วงที่ทะเลาะกันได้ยินว่า
สามีเนี่ยตะโกนขู่ภรรยาว่า
ถ้าไปแจ้งตำรวจจะเผาห้อง
และแล้วพันรยาก็ไปแจ้งตำรวจค่ะ
ไปแจ้งความไว้ที่สภ.โพกลางนะคะ
เพื่อให้ตำรวจไปจับสามีดำเนินคดี
สามีก็ทำสัญญาลูกผู้ชายทันทีค่ะ
เผาห้องของตัวเองจนได้รับความเสียหาย

ครั้งนี้เกิดจากการถูกวางเพลิงโดยสามีนั่นแหละ

หลังจากทำร้ายผู้เป็นภรรยา
โดยจะสืบสวนสอบสวนติดตามตัวมาดำเนินคดี